มาตามความคืบหน้าคดีที่นักศึกษาสาวในพื้นที่ปฐุมธานีคนหนึ่งนะครับ
ซ้อนแผนจับอาจารย์หนุ่มที่พาเข้าห้องพักรายวัน
เพื่อหวังมีสัมพันธ์แลกกับเกรดนะครับ
แต่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ได้แจ้งให้กับอาจารย์หญิงแล้วก็เพื่อน

แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มอาจารย์หนุ่มคนนี้ไว้ได้
ล่าสุดตำรวจได้ออกหมายจับอาจารย์คนนี้แล้วนะครับ
ขณะที่เจ้าตัวยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ

อาจารย์หญิงของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี
พร้อมด้วยนักศึกษาสาวที่ถูกอาจารย์ชายพาไปเปิดห้องพักรายวัน

เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชา
โดยใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง
ก่อนที่รองศาสตราจารย์ศาสินันเศรษฐวัฒน์
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการของมหาวิทยาลัย ที่ได้เดินทางมาด้วยจะออกมาเปิดเผยว่า อาจารย์ชายคนนี้เป็นพนักงานประจำอัตราจ้าง ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และไม่เคย
รู้มาก่อนว่ามีพฤติกรรมลักษณะนี้ โดยได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

กว่าจะทราบข้อเท็จจริงและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ในขณะเดียวกันเราก็เลยตั้งคณะกรรมการดำเนินการในเรื่องของทางวินัย
แล้วก็มหาวิทยาลัยโดย ท่าน อธิการบดีก็สั่งให้พักราชการทันที
ส่วนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ดำเนินการใดนะคะในส่วนในส่วนของคำว่าดำเนินการ
ก็คือคุยกับนักศึกษาแล้วก็คุยกับในส่วนของอาจารย์ผู้ที่ดำเนินการ

สำหรับคดีนี้เริ่มต้นจากนักศึกษาผู้เสียหาย

ว่าสงสัยในพฤติกรรมของอาจารย์ชาย
หลังจากอาจารย์ได้นัดแนะพูดคุยเรื่องการสอบซ่อม
วิชาคอมพิวเตอร์นอกมหาวิทยาลัย
และที่สำคัญชอบพูดจาเชิงชู้สาวอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งทั้งคู่ได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้
ว่ามีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่เรียนภาคพิเศษ

และมารู้ทีหลังว่ามีเพศสัมพันธ์กันลึกซึ้ง

ไปบอกกับอาจารย์หญิงที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
พร้อมกับมีความเห็นตรงกันว่า
ถ้าหากอาจารย์ชายคนนี้มีพฤติกรรมเช่นนี้

เพื่อไม่ให้อาจารย์ชายไปทำแบบนี้กับรุ่นน้องอีก
ทั้งหมดจึงได้วางแผนกับอาจารย์ที่ปรึกษา

เพื่อคุยกันว่าถ้าอาจารย์ชายนัดออกไปข้างนอก
จะให้อาจารย์หญิงและเพื่อนขับรถตาม

จะเรียกตำรวจให้เข้ามาจับกลุ่ม
ต่อมาทุกอย่างก็ลงล็อกเป็นไปตามแผน
เมื่ออาจารย์ชายได้เรียกนักศึกษาสาวมาพบ
เมื่อช่วงเก้าโมงเช้าที่มหาวิทยาลัย
ก่อนที่จะบอกว่ามีสอบให้รอก่อน

ซึ่งระหว่างนั้นนักศึกษาสาวผู้เสียหาย
ได้คุยไลน์กลุ่มกับอาจารย์หญิงและเพื่อน
ให้ขับรถตามมาด้านหลังอยู่ห่าง
ปรากฏว่าอาจารย์ชายได้ขับรถพาเข้าห้องพักรายวัน
โดยระหว่างที่ทั้งคู่อยู่ในห้องพัก
อาจารย์ชายได้ขอให้นักศึกษาหญิงเปลื้องผ้า

นักศึกษาหญิงได้ขอตัวเข้าห้องน้ำ
พร้อมกับไลน์บอกเพื่อนและอาจารย์หญิง
โทรเรียกตำรวจเข้ามาช่วยเหลือ
จนกระทั่งรอดมาได้อย่างหุดหวิด

ผู้กำกับการสพพระอินราชา
ได้นำตัวอาจารย์ชายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
หลังถูกควบคุมตัวไว้ตลอดทั้งคืน
โดยอาจารย์ชายยังคงให้การปฏิเสธ

ซึ่งล่าสุดพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับ
ในข้อหาการกระทำอนาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

กับทั้งอาจารย์นะฮะทางทางสถาบันเนี่ยว่า
ถ้ามีนักศึกษาคนอื่นหรือรายอื่นท่านใด
ที่เคยโดนก่อเหตุในลักษณะนี้เนี่ย
เราก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตาม
เราจะดำเนินการให้ดีที่สุดครับ

จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมพบว่า
เคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วสามครั้ง
และเคยถูกนักศึกษาทำหนังสือร้องเรียน

แต่เรื่องกลับเงียบหายไม่มีการดำเนินการใดๆ
จนกระทั่งพบว่ามาก่อเหตุเป็นครั้งที่สี่

โดยขณะนี้ตำรวจเตรียมตรวจสอบข้อมูล
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดให้รัดกลุ่ม
เนื่องจากคดีนี้ที่เกิดขึ้น
ถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยในสังคมไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน